ยังอยู่ที่เรื่องของพระสงฆ์เนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดยะโสธรค่ะ
สามเณรสองรูปทะเลาะวิวาดกันนะคะในสาราการประเรียนนะคะ
จากนั้นมีสามเณรคนที่อายุมากกว่าก็คือสิบหกปีกับสิบสี่ปี
สามเณรที่อายุสิบหกปีเนี่ยทำร้ายร่างกายสามเณรรุ่นน้องสิบสี่ปี
ตอนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัสนะซี่โครงเนี่ยหักเลยนะคะ
แต่หลังจากนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลสามเณรที่อายุ สิบสี่ ปี
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะตำรวจรีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ
ตำรวจสพเมืองยะโสธรควบคุมตัวสามเณร
อันนี้เป็นนามสมมุตินะคนที่เป็นรุ่นพี่สามเณรรุ่นพี่
ก็คืออายุสิบหกปีมาสอบปากคำ
หลังจากก่อเหตุทำร้ายร่างกายสามเณรกฤษดาบรรลืออายุสิบสี่ปี
ภายในศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองยะโสธรค่ะ
ตอนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ชัดเจนคือที่ใบหน้าและซี่โครง
อาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
จากการสอบถามสามะเนรที่ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตอนนั้นปฏิบัติธรรมอยู่บนสาราการประเรียนภายในศูนย์ปฏิบัติธรรม
สามเณรเงาะมีเรื่องชกต่อยกับสามเณรกฤษดาที่อายุสิบสี่ปี
เนื่องจากที่ผ่านมาไม่พอใจกันมานานแล้วทะเลาะวิวาดกันอยู่บ่อยครั้ง
สามเณรเงาะครั้งล่าสุดก็เลยใช้กำปั้นชกเข้าที่ใบหน้าสามเณรกฤษดาสองครั้ง
จนสมเนรกฤษดาหงายหลังล้มลงกับพื้น
จากนั้นเตะเข้าที่ชายโครงอีกสองขออภัยนะคะชายโครงอย่างแรงเลยอีกหนึ่งครั้ง
จนสามเณรกฤษดาแน่นิ่งไป
เพื่อนสามเณรและพระพี่เลี้ยงเห็นเหตุการณ์รีบเข้ามาห้ามปราม
โทรศัพท์ให้รถกู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
หลังเกิดเหตุสามเณรเงาะเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจเพียงลำพัง
โดยที่ไม่มีพระพี่เลี้ยงและผู้ปกครองเดินทางมาด้วยเลย
เจ้าหน้าที่นำตัวสามเณรทำพิธีลาศิกขา
และประสานทีมสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะถือว่ายังเป็นเยาวชนนะคะอายุสิบหกปีนะคะ
ส่วนศพสามเณรกฤษดาถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์
ประสงค์อุบลราชธานีเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
เบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวอยู่ด้วยนะคะ
คือโรคหอบหืดค่ะ